มุมแดงสุริยันเล็กอบตกัมภี
น้ำหนึ่งคมปตักซินบีมวยไทย
สุริยันเล็กอบตกัมภีร์เป็นมวยทรหด

จิตใจสู้มีฮึดตลอด

เตะเข่าปล้ำตีรุนแรงฉลาด